คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เมื่อกว่า หกสิบ ปีที่แล้วยังคงอยู่ในความทรงจำ
และเป็นความประทับใจของชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะ

เสด็จพระราชดำเนินประทับรถไฟพระที่นั่ง
เยี่ยมราชดรที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ซึ่งรถไฟก็ได้มีการหยุดแวะตามสถานีต่าง
เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบรมี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
สถานีรถไฟเมืองพล คือสถานที่ในความทรงจำของชาวบ้านและเด็กนักเรียน
ที่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อครั้งส่งเยี่ยมราชดรชาวขอนแก่นเป็นครั้งแรกโดยรถไฟพระที่นั่ง
เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพัน
และสถานีเมืองพลถือเป็นจุดแรกของจังหวัดขอนแก่น
ขบวนรถไฟหยุดให้ประชาชนซึ่งอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง
ได้มีโอกาสเห็นพระพักตร์พระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักอย่างใกล้ชิดด้วย
เรียนจับ นักเรียนไม่กล้าจับมันใกล้นะ อันนี้ก็เลย เออเพิ่นเลยโบกมือ โบกมือให้แล้วก็ยิ้มยิ้มตลอดนั่นแหละ ยิ้มตลอดเวลา ยิ้มใส่ราษฎรทุกคนเลย ก็ดีใจแทนชาวเมืองพลทุกคน
ที่แม่มีโอกาสได้ได้ต้อนรับเพิ่นน่ะนะ แล้วก็มีโอกาสมีมื้อนี้
มาแม่บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มามื้อนี้ แม่ดีใจหลาย
ก็รู้สึกว่าโอ้ดีใจนะพระเจ้าแผ่นดินยังอุตส่าห์ มา มาบ้านมาเยี่ยมชาวบ้าน
มาทุกหัวระแหงได้แบบนี้ ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านยังอุตส่าห์ออกมาต่างจังหวัด

ขบวนรถไฟพระที่นั่งเคลื่อนออกจากสถานีเมืองพล

ผืนดินอีสานที่ขึ้นชื่อว่าธุรกันดาล
จนไปหยุดขบวนอีกครั้งที่สถานีบ้านไผ่

ก่อนเคลื่อนขบวนไปสิ้นสุดที่สถานีขอนแก่น

มารับมายืนตรงตรงที่เขาแต่วงนะแต่วงลูกเสือ แต่
ทำเพลงสรรเสริญพระบารมีท่านก็ยืนอยู่ตรงนั้นก่อน
เสร็จแล้วท่านก็เดินมาดูแถวลูกเสือท่านก็เดินกลับ
พอท่านเดินกลับเนี่ยผมก็ถวายกล้วยตาก ที่เตรียมมา
แล้วก็กราบทูลท่านว่าฝากถวายเจ้าฟ้าชาย
ตอนนั้นเรียกแค่เนี้ยเพราะว่าเจ้าฟ้าชายเพิ่งเกิดได้หนึ่งปีหรือไงเนี่ยนะ
เราก็เป็นเด็กเป็นลูกเสือเหมือนกันเหรอ
คิดตามภาษาเด็กนะคือเตรียมไว้ตั้งแต่คืนนั้นก่อนที่จะมานะ
เตรียมห่อไว้ที่บ้านทำกล้วยตากขาย
ท่านก็ทรงรับรับแล้วก็เอาเหรียญให้เหรียญหนึ่งก็กลับไปเลย
เหรียญที่ระลึกพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างไม่คาดคิดมาก่อน
สร้างความปราบปลื้มใจแก่นายประจวบลางคุลานนท์เป็นอย่างมาก
นอกจากนี้ชาวขอนแก่นยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
เพราะก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดขอนแก่น
พระองค์จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อช่วยเหลือหนึ่งแสนบาท
หลังจากไฟไหม้เมืองขอนแก่นไม่มากทีเดียว
บังเอิญบ้านผมเนี่ยเช่าอยู่ที่ถนนหลังเมือง
ติดกับตลาดเก่า ไหม้หมดเลย
มันไหม้มากที่สุดละจนในหลวงพระราชทานเงินมาทางผู้ว่า
หนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทใช่ไหม
แล้วก็สมัยนั้นจอมพลปเป็นนายก ให้มาอีกห้าหมื่น
เงินแสนห้าหมื่นนี่เท่าที่ทราบ
ผมที่โดนโดนไฟไหม้ครอบครัวผมโดนไฟไหม้นะ
ได้ไปอาศัยอยู่อาคารสงเคราะห์นั่นแหละ
หลังจากในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินออกจากสถานีรถไฟขอนแก่น

เมื่อถึงศาลหลักเมืองทรงหยุดเพื่อทรงศักระ
จากนั้นขบวนรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนไปตามถนนศรีจันทร์
แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกลางเมือง
ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลากลางหลังเก่า
ลานกว้างด้านหน้าแคบไปถนัดตา
เพราะชาวบ้านพากันไปรอเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมาก
มันถึงอาทิตย์มาก
การเวลาจะเปลี่ยนแปลงสถานที่สำคัญแห่งนี้
ให้กลายเป็นตลาดบางลำพูย่านการค้าใจกลางเมือง
แต่ได้ตั้งสารเป็นรูปสารากลางหลังเก่าไว้เป็นที่ระลึก
เพราะเคยเป็นที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในครั้งแรกที่รอยพระบาทยาตราลงบนผืนดินขอนแก่น
นับแต่นั้นมายังเสด็จพระราชดำเนินไปอีกกว่า สามสิบ ครั้ง
ส่วนใหญ่เป็นการปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการศึกษา
เพราะทรงเล็งเห็นแล้วว่าการศึกษาเล่าเรียนที่ทัดเทียมคนในเมืองหลวง
จะช่วยนำพาความเจริญก้าวหน้าไปสู่ดินแดนที่ราบสูงของไทยอย่างยั่งยืน

ก็ได้น้อมนำเอาโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชน้อมนำไปปฏิบัติ
ก็คือโครงการอนุรักษ์ดิน อนุรักษ์น้ำ อนุรักษ์ป่านะครับ
ซึ่งเราได้ ดำเนินการนะครับ ก่อสร้าง นะครับฝายหินทิ้งแบบประชาอาสาสำหรับพี่น้องประชาชนที่ขาดแคลนน้ำแก้ไขปัญหาภัยแล้ง
ซึ่งดำเนินการไปเสร็จหลายแห่งหลายหมู่บ้านหลายตำบลหลายอำเภอแล้ว
นอกจากนั้นยังมีโครงการนะครับช่วยกันไปอนุรักษ์ป่านะครับอนุรักษ์ป่าปลูกป่านะครับตามป่าชุมชนต่างๆ
ซึ่งเราดำเนินการมาแล้วหลายโครงการนะครับซึ่งเราก็จะทำต่อไป
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ พระองค์ท่านได้เป็นแบบอย่างที่ดีในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์ดินอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์น้ำนะครับ
ซึ่งเราก็ดำเนินการมาเป็นประจำทุกปีทุกปีและก็จะดำเนินการต่อไป
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย